มีเหตุการณ์ล่าสัตว์ป่าอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่ถูกพูดถึงไปทั่วโลกนะครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสามปีที่แล้วนะครับ
แม้ว่าที่สุดแล้วทันตแพทย์ชาวอเมริกัน
ที่เป็นผู้ปลิดชีพสิงโตตัวนี้

แต่ว่าเรื่องนี้ก็ทำให้เกิดการถกเถียงเป็นวงกว้างนะครับ
ประเด็นความเหมาะสมในการล่าสัตว์เพื่อความบันเทิง
เราย้อนดูเหตุการณ์นี้จากรายงานครับ

รวมถึงแผงคอสีดำโดดเด่น
ทำให้เจ้าเซซิลสิงโตเพศผู้วัย สิบสาม ปี
ในอุทยานแห่งชาติฮวางเก้ของซิมบับเว
เป็นสัตว์ขวัญใจของนักท่องเที่ยว
ขณะเดียวกันมันยังเป็นสิงโตที่อยู่ในโครงการศึกษา

เพื่อติดตามความเคลื่อนไหว
นี่ทำให้เหตุการณ์ล่าและสังหารเจ้าเซซิลอย่างทารุณ

ทันตแพทย์ชาวอเมริกันผู้หลงไหลการล่าสัตว์ป่า
ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมปี สองพัน
ได้กลายเป็นข่าวที่สร้างความสะเทือนใจ
ให้กับคนรักสัตว์ทั่วโลก
โดยหลังเกิดเหตุหน่วยงานอนุรักษ์สัตว์ป่าของซิมบับเวเผยว่า
พาวเมอร์ใช้ธนูและลูกดอกยิงเซซิลบาดเจ็บ

เซซิลต้องทรมานจากบาดแผลระหว่างที่ถูกตามล่า

ด้วยปืนรายเฟิลในอีกกว่า สี่สิบ ชั่วโมงต่อมา
ก่อนจะถูกตัดหัวและถลกหนัง
โดยเซซิลถูกล่อออกมาจากเขตอุทยานแห่งชาติฮวางเก้
และถูกยิงในที่ดินซึ่งอยู่ใกล้เคียง
ซึ่งทางการซิมบับเวประกาศจะดำเนินคดี
กับผู้เกี่ยวข้องในการล่าและสังหารสิงโตตัวนี้
เหตุการณ์นี้ทำให้ชื่อของทันตแพทย์พาวเมอร์จากรัฐมินนิโซตา
กลายเป็นที่สนใจของคนทั่วโลกในชั่วข้ามคืน
โดยรายงานระบุว่าเขาจ่ายเงินให้พรานอาชีพ
และเจ้าของที่ดินในซิมบับเวเพื่อล่อเซซิลออกมาฆ่า
เป็นเงินเกือบ สอง ล้านบาท
พาวเมอร์ยังถูกประนามอย่างรุนแรงจากโลกออนไลน์
มีคนจำนวนมากเข้าไปโพสต์ข้อความต่อว่า
ในเฟซบุ๊คเพจคลินิกทันตกรรมของเขา
รวมถึงถูกขุดคุยถึงพฤติกรรมข้างไคล้
การล่าสัตว์ป่าด้วยธนูและลูกดอก
โดยภาพที่เขาถ่ายคู่กับซากสัตว์ที่ตัวเองล่าจำนวนหลายภาพ
ถูกนำมาเผยแพร่ในโลกออนไลน์
แรงกดดันทำให้พาวเมอร์ได้ออกแถลงการขอโทษ
โดยบอกว่าไม่รู้มาก่อนว่าสิงโตตัวที่เขาล่านั้นจะเป็นที่รู้จัก
และเป็นขวัญใจของคนท้องถิ่น
รวมถึงเป็นสิงโตที่อยู่ในโครงการศึกษา
จนกระทั่งเขาปลิดชีพมันแล้ว
แต่ก็ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ทำผิด
โดยอ้างว่าทริปล่าสัตว์ของเขาดำเนินการตามกฎหมายทุกอย่าง
แม้ว่าระยะแรกหลังข่าวการสังหารเจ้าเซซิลถูกเผยแพร่ออกไป
ทางการซิมบับเวจะมีท่าทีแข็งกร้าวต้องการดำเนินคดีกับพาลเมอร์
แต่สามเดือนให้หลังเหตุการณ์ฆ่า
รัฐบาลซิมบับเวกลับปฏิเสธที่จะยื่นเรื่องขอส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดน
อย่างเป็นทางการเพื่อเอาผิดกับพาวเมอร์
โดยระบุว่าเอกสารสำหรับการขอล่าสัตว์ของพาวเมอร์นั้นถูกต้องครบถ้วน
เหตุการณ์นี้จึงจบลงด้วยการที่เขาไม่ต้องถูกดำเนินคดี
แต่การตายของเซซิลในซิมบับเวก็ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงในหลายประเทศ
ประเด็นการล่าสัตว์ป่าเพื่อความบันเทิง
ออสเตรเลียและฝรั่งเศส ที่เพิ่มความเข้มงวดทางกฎหมายหยุดยั้งนักล่า
ไม่ให้นำชิ้นส่วนของสิงโตที่ถูกล่าซึ่งพวกเขาเก็บมาเป็นที่ระลึกเข้าประเทศ
ส่วนที่สหรัฐอเมริกาก็ได้ขึ้นบัญชีสิงโตในอินเดีย
ภูมิภาคแอฟริกาตะวันตกและแอฟริกากลาง ที่รวมถึงสิงโตสายพันธุ์เดียวกับเซซิล ในรายชื่อสัตว์ใกล้สูญพันธุ์
ทำให้เป็นเรื่องยากขึ้นสำหรับพลเมืองอเมริกันที่จะล่าพวกมันได้อย่างถูกกฎหมาย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน